คุณผู้ชมคะพาไปดูบรรยากาศการแสวงหาโชคลาภเลขเด็ดตามที่ต่างๆกันหน่อยนะคะ
ที่แรกเดี๋ยวจะพาไปดูที่เชียงใหม่กันนะคะ
ก็มีพิธีบูชาหล่อระคังสำลิดโบราณนะคะ
ที่เชียงใหม่นี่ก็มีผู้ศรัทธาเข้าร่วมเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
และนี่เป็นบรรยากาศการบวงสรวงบูชาหล่อระฆังสำริดโบราณขนาดใน ยี่สิบเก้า นิ้วนะคะ
และสมเด็จองค์ปฐมปลางเกิดโลกเนื้อแท้ เกิดโลกเนื้อเงินแท้ค่ะ ครับ
เกิดขึ้นที่วัดสรรมะเกียงที่ตำบลสำราญราชดอยสะเก็ดเชียงใหม่
ก็มีประชาชนมาร่วมงานในพิธีเป็นจำนวนมากนะคะ
หลังจากที่พิธีบวงสรวงเสร็จแล้วเนี่ยประชาชนก็พากันไปส่องดูเลขเด็ดในขันน้ำมนต์

วัดแห่งนี้มีไอ้ไข่ด้วยค่ะชาวบ้านก็เข้าไปกราบไหว้ด้วย
บรรยากาศที่วัดสะสี่มุมที่อำเภอศรีชนนครศรีธรรมราช
ก็มอบไอ้ไข่ให้กับทางพ่อท่านเทิมนะคะให้
ทางวัดสรรมะเกียงมาช่วยสร้างวัดสร้างบารมีที่นี่นะคะที่เชียงใหม่

ครับ ไปดูขบวนแห่พิธีอัญเชิญพระแสงดาบหลูบเงินหลูบคำ
หรือว่ามิดดาบที่เป็นพระแสงคู่กาย
เจ้าจักรคำขจรศักดิ์เจ้าผู้ครองนครลำพูนองค์สุดท้ายนะฮะ
แล้วก็ยังมีหอยสังทองอีกหนึ่งคู่
ซึ่งพิธีนี้นะครับพลอากาศตรีเจ้าวัฒนันณลำพูน
เจ้านายฝ่ายเหนือได้มอบให้พิพิธภัณฑ์
หริภุญชัยดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ไว้นะครับ
ขบวนแห่ก็มีพระพุทธรูปเป็นมงคลนำขบวน
ตามด้วยขบวนของหอยสังทองหนึ่งคู่
ขบวนพานพุ่มดอกไม้ขบวนกลองสะบัดชัย
ตามด้วยช้างอันเชิญมิดดาบให้ผู้บริสุทธิ์นั่งช้างอันเชิญ
โดยมีเด็กชายปางปรานพรมแสนกาดอายุสิบปี

พอขบวนมาถึงพิพิธภัณฑ์ได้อันเชิญมิดดาบลงจากหลังช้าง
แล้วก็นี่แหละครับนำเข้าสู่พิพิธภัณฑ์
พร้อมกับหอยสังทองทั้งคู่
จากนั้นก็มีพิธีฉลองสมโพธิ
การแสดงตีกลองสะบัดชัยหมายถึงความยิ่งใหญ่และชัยชนะ
ตามด้วยการแสดงของช่างฟ้อนนางรำที่สวยงาม
แล้วก็ถือว่าเป็นการถวายเป็นการศักระด้วยนะฮะ
ไปที่วัดสว่างอารมณ์ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ

ว่าพระครูยุติธรรมานุยุทธ์หรือพระอาจารย์แป๊ะเกจิเจ้าอาวาส
ได้ประกอบพิธีพุทธาพิเศษพุทธาเทวาพิเศษวัตถุมงคล
ไอ้ไข่สามนครกุมารน้องก้าวเลิฟและพระเงินพระทอง

เรียกว่าทำกันเป็นวาระสุดท้ายครั้งที่หกนะคะ
โดยมีเกจิดังจากภาคกลางหลายรูปนั่งอธิษฐานจิต
รวมทั้งพรามฤษีมาร่วมปลุกเสกเพื่อให้เกิดความเข้มขลังค่ะ
โดยมีสาธุชนมาร่วมพิธีจำนวนมาก หลังเสร็จพิธีอาจารย์แป๊ะก็มอบเหรียญไอ้ไข่สามนครที่ผ่านการปลุกเสกแล้วให้กับผู้ร่วมพิธีทุกคนฟรี
โดยนายวัญชัยมีกลิ่นอายุห้าสิบสองปีเจ้าของสวนมะพร้าวในราชบุรี
ซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่มาร่วมพิธีนี่แหละ
แล้วก็เลื่อมใสสัทธาต่อไอ้ไข่สามนคร
รวมทั้งกุมารน้องก้าวเลิฟด้วย
เพราะว่าเคยได้โชคลาภเมื่อมาไหว้มากราบสักการะที่นี่หลายครั้ง
เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเคยรอดตายจากอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำหลายตลบ
รอดมาได้เพราะว่าเคยมาขอพรจากไอ้ไข่สามนครนี่แหละ

ส่วนครั้งนี้ที่มาเนี่ยก็เช่าบูชาไอ้ไข่สององค์ขนาดห้านิ้ว
แล้วก็มีเลขโค้ดที่ฐานทั้งสององค์ด้วยนะคะ
ส่วนเลขกุมารน้องก้าวเลิฟเนี่ยก็มีด้วยเหมือนกัน

ถ้าดูเรื่องของโชคลาภไม่ไปที่นี่ถ้าจะไม่ได้นะคะ
เกาะคำชโนธนั่นเองค่ะ
ที่วังนาคินดินแดนพญานคราชพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา

เมื่อวานนี้ตรงกับวันหยุดแล้วก็วันสำคัญนะคะ
แล้วก็ต่อด้วยวันหยุดยาวก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางไปเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ไปกราบไหว้ขอพรพ่อปู่แม่ย่าแล้วก็ไปส่องเลขเด็ดที่ต้นมะเดื่อยักษ์
ต้นไสที่ล้มมาแล้วหลายปีแล้วก็ตามไปด้วยการส่องขันน้ำมนต์นะคะ
ต่อกันอีกที่หนึ่งนะคะที่หน้าวัดป่าลานคำนะคะในตำบลแม่ตำป่าลานที่อำเภอเมืองพะเยา
ชาวบ้านเนี่ยเขาเข้าไปขอโชคขอลาบกับต้นโพโบราณอายุเนี่ยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีแล้วนะคะ
สูงอยู่ที่ประมาณสามสิบเมตรลำต้นเนี่ยโตประมาณสิบห้าคนโอบ
ครับ ยืนต้นอยู่บริเวณหน้าวัดนะคะซึ่งก็ไม่ผิดหวังนะคะ
หลังจากที่จุดธูปจุดเทียนแล้วก็ใช้แป้งลูบแล้ว
ก็มีเลขสองตัวสามตัวก็โผล่มาให้เห็นกันชาวบ้านก็นำไปหาซื้อลอตเตอรี่
บริเวณนั้นกันทันทีเลยทีเดียวค่ะ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรายังสังเกตพบนะคะ
ว่าบริเวณต้นโพโบราณอายุกว่าร้อยห้าสิบปีเนี่ย
โคนต้นเนี่ยมีผ้าจีวอนอยู่เจ็ดผืนพันรอบโคนต้นเอาไว้
รอบๆต้นโพก็มีศาลพระภูมิเจ้าที่นะคะแล้วก็มีรูปปั้นตุ๊กตาก็มีทั้งเทวดา
กุมารทองพระเวสสุวรรณแล้วก็อื่นๆด้วยที่ชาวบ้าน
นำมาวางไว้เป็นจำนวนมากแล้วก็แสดงถึงความศรัทธาของชาวบ้าน
และที่ขาดไม่ได้ก็คือเนี่ยค่ะเอาแป้งไปขัดๆถูๆรูปๆคลำๆนะคะ